ที่จังหวัดพังงานะคะมีกองทัพหนอนบุกบ้านของชาวบ้านค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในระแวกนั้นค่ะ
เริ่มมีอาการคันมีอาการระคายเคืองที่ผิวหนังแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเร่งช่วยฉีดทำลาย
นายเวียรศักดิ์พวงจิตกำนันตำบลกระโสมอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงา
ลงพื้นที่ค่ะตรวจสอบบ้านของนางสำลีทวาดิตอายุเจ็ดสิบแปดปีนะคะ
หลังได้รับแจ้งว่าตนเองและเพื่อนบ้านตอนนี้กำลังเดือดร้อนค่ะ
หลังจากมีกองทัพหนอนคันไปวางไข่และฟักตัวบริเวณต้นไม้ข้างบ้าน
นางสำลีเล่าว่าหน้าฝนที่ผ่านมามีหนอนจำนวนมากเกาะอยู่บนต้นไม้ข้างบ้านค่ะ
ขณะที่บางส่วนก็ชักใยลงมาข้างล่างทุกครั้งที่มีลมพัดมา
ขนหนอนจำนวนมากจะถูกพัดลอยมาตามลมและก็เข้าไปในบ้านค่ะ
สร้างความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะว่าตนเองนั้นแพ้ขนหนอน
จะมีอาการคันและมีผื่นแดงนะคะ
นางสำลีเล่าต่อว่าช่วงแรกต้องกวาดเอาขนหนอนออกจากบ้านทุกวัน
รวมทั้งตัวหนอนด้วยจนไม่กล้าเปิดประตูแล้วก็หน้าต่าง
แม้ว่าจะเคยใช้ยาฆ่าแมลงไปฉีดพ่นรอบบ้านแต่ว่ายับยั้งได้ชั่วคราวเท่านั้นค่ะ
กำนันตำบลกระสมบอกว่าได้นำยาฆ่าแมลงมาฉีดพ่นตามต้นไม้
และรอบบ้านสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแล้วนะคะ
แต่ว่าต้องดูอีกระยะว่านอนจะตายหมดหรือไม่
หากไม่หมดอาจจะต้องฉีดพ่นซ้ำอีกครั้งพร้อมแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ให้เร่งตรวจสอบสาเหตุเพิ่มเติมและทำความเข้าใจกับชาวบ้านว่านอนที่พบ
มีอันตรายหรือไม่ค่ะ